ตอนนี้แอปพลิเคชันเป่าตังสามารถจะจองตรวจคัดกรองมะเร็งได้แล้วด้วยนะ
เป็นเมนูอาหารจะให้บรรดาผู้นำได้ชิมกัน
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ประมาณสัก สอง ชั่วโมงคุณผู้ชมสำหรับเที่ยวบินในประเทศ และ สาม ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินต่างประเทศครับ เพราะว่าคาดว่าช่วงสัปดาห์นี้จะมีผู้ใช้บริการสนามบินดอนเมืองจำนวนมาก ก็เลยแนะนำให้เผื่อเวลาไว้

แล้วก็รักษาความปลอดภัยและบรรเทาการจราจร

ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อย่าลืมนะครับเผื่อเวลาเดินทางสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ
ได้ขึ้นโต๊ะด้วยนะคุณผู้ชมนั่นก็คือปลากุเลาตากใบครับ
เป็นราชาแห่งปลาเข็มจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส

ที่ได้ขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
รสสัมผัสกลมกล่อมครับเนื้อฟูมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
เขาขายกันราคากิโลกรัมละ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
และเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารของโลก
ทั้งข้าวซอยต้มข่าไก่ต้มยำขนมหม้อแกงเผือก
ผักจากโครงการหลวงมีไข่ปลาคาเวียดอยอินถนนด้วย
มีเนื้อโพนยางคำและวายไทยด้วยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสครับที่ไทยจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมอาหาร
ผ่านผู้นำโลกที่มาร่วมประชุมที่ไทยในสัปดาห์นี้ครับ
และเรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสช ยกระดับการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชน
โดยก่อนหน้านี้ได้ให้บริการจองสิทธิ์รับยาคุมกำเนิด
สำหรับผู้หญิงอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีไปแล้ว
ให้ไปรับที่ร้านยาคลินิกและก็หน่วยบริการใกล้บ้าน
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเขาเพิ่มขยายการบริการครอบคลุม
ไปถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งตามช่วงอายุเพศความเสี่ยง
ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุข สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคครับ
โดยไม่จำกัดแค่ผู้มีสิทธิ์บัตรทอง
โดยคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับหญิงไทยอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี
มะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับคนไทยอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
และมะเร็งเต้านมสำหรับผู้มีญาติสายตรง
เป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนั่นเองครับ